ส่วนสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส
ได้มีการเปิดเผยพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทย
ก็พบว่าให้ความสำคัญกับการป้องกันข้อมูลส่วนตัวน้อย
ทำให้เสี่ยงต่อการที่จะถูกล้วงข้อมูลจากมิจฉาชีพ
นางสุรังคณาวายุภาพนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรม
เปิดเผยว่าพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคนไทย
พบว่าจำนวนชั่วโมงการใช้อินเทอร์เน็ตในภาพรวม
ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่และคอมพิวเตอร์
เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือ หกจุดสี่ ชั่วโมงต่อวัน
เป็นกลุ่มที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุด
เฉลี่ย สี่สิบแปดจุดเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามจุดสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ
ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่นิยมท่องเน็ตผ่านสมาร์ทโฟนมากถึงร้อยละ
และใช้เวลาท่องอินเทอร์เน็ตเฉลี่ย หกจุดสอง ชั่วโมงต่อวัน
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ส่วนการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ต
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็สูงถึงร้อยละ สี่สิบห้าจุดเก้า เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ขณะเดียวกันผู้ใช้ก็ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยน้อย
โดยเฉพาะการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวแก่บุคคลอื่นและบนอินเทอร์เน็ต
อย่างเช่นกรณีที่เจ้าของร้านประดับรถยนต์
มิจฉาชีพยักยอกเงินในบัญชีธนาคารกสิกรไทย
หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ

ผลสำรวจการใช้อินเทอร์เน็ตเลยว่า

ท้ายๆเลยคนไทยยัง

อาจจะด้วยความไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่รู้ว่ามัน

แต่มันแปลว่าระบบของตัวเราเองเนี่ย

ที่จะต้องรณรงค์ให้ประชาชนมีความตระหนักเรื่องนี้มากกว่า ขณะที่ Facebook ยังเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการใช้งานบ่อยที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับร้อยละ แปดสิบสี่จุดสอง รองลงมาก็เป็น ไลน์ แล้วก็ YouTube จากการสำรวจยังพบว่าปัญหาที่เกิด
ขึ้นจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตอันดับต้นๆ คือความล่าช้าในการเชื่อมต่อ โฆษณารบกวน อินเทอร์เน็ตหลุดบ่อย ค่าบริการแพง แล้วก็สัญญาณยังไม่ทั่วถึง